รถสองคันไล่ยิงกันกลางเมืองคุณผู้ชมสาเหตุยังไม่รู้ว่าเพราะอะไรฮะไปดูคลิปเหตุ

มันเป็นเหตุการณ์ที่ชาวบ้านเขาตกออกตกใจมากเลย

บริเวณสี่แยกบ้านธาตุนะฮะ
หน้ามหาวิทยาลัยราชพัฒน์สกลนคร
ถนนนิตโยขาเข้าเมืองสกลนคร
ก็ตอนไปเนี่ยเหตุการณ์มันสงบไปแล้ว
อยู่กลางถนนไปสอบประคำผู้เห็นเหตุการณ์
ที่บ้านพักนะฮะแล้วก็รถคันที่จอดติดไฟแดงอยู่
ก็เห็นมีกระบะยกสูงมา
คันเป็นกระบะสี่ประตูเชฟโลเล็ต
ขับมาด้วยความเร็วเบรกล้อเสียงดังเอี๊ยดสนั่นวันไหว

จากนั้นก็โอ้โหเอาปืนมายิงรัวสามนัดใส่ฝั่งของกระบะ
รัวใส่รถเก่งไปแล้วกระบะก็ขับออกไปเลย
ตามด้วยรถเก่งที่ถูกยิงก็ขับตามไปเหมือนกันครับ
ฝ่าไฟแดงไปทั้งคู่มุ่งหน้าเข้าตัวเมือง

มีการทะเลาะกันมาขับรถปาดหน้ากัน
เมาเหล้ากันมาก็ยังไม่ทราบเหมือนกันตำรวจก็จะมีการตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เพื่อติดตามทั้งสองคันมาสอบสวนแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ